กลับมาดูข่าวที่เหมือนภาพยนตร์อย่างที่ผมนำเรียนไป
รถบรรทุกหกล้อคันนี้เนี่ยขนใบกระท่อมข้ามมาจากมาเลเซียเลย
แล้วแหกด่านสะดาวตำรวจต้องช่วยกันไล่ล่ากว่าสามสิบกิโลเมตร
จนมุมยังไงไปดูครับ
จากถนนใหญ่สู่สวนยางสวนยางเสร็จปั๊บกลับถนนอีกทีนึง

ตำรวจนี่ไม่ใช่หน่วยเดียวนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
นี่เป็นคลิประทึกนะครับที่ตำรวจสภ.สะเดานะครับจัดกำลังไล่ล่ารถบรรทุกหกล้อคันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้านะครับ

คือรถคันนี้เนี่ยหมายเลขทะเบียนเจ็ดหนึ่งหกแปดศูนย์หกสงขลา
ขนใบกระท่อมมาในช่องลับแหกด่านพรมแดนสะดาวมา
ปาดหน้ารถที่แล่นอยู่บนถนนอย่างน่าหวาดเสียวแล้ว เอ่อ
เสียวแทนตำรวจที่ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย
ตำรวจสพสะดาวตำรวจสพคลองแงะเรียกว่าสนที่กำลังกันเลยแหละ
ไล่ล่าสุดท้ายครับไปจนมุมบริเวณสนามกีฬากลางเทศบาลเมืองสะดาว
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ยิงล้อยางแตกนะครับ
รวมระยะทางที่หนีมาได้เนี่ยไกลกว่า สามสิบ กิโลเมตรนะครับ
หลังจากนั้นนะครับตำรวจคุมตัวคนขับก็คือนายสุริยะปิสายปิสายอครับ
ขออภัยฮะอายุสามสิบแปดปีไปดำเนินคดี
ซึ่งจากการตรวจค้นนะครับในรถเนี่ยใบกระท่อมสดทั้งนั้นเลยครับสามร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะฮะ
คิดเป็นเงินในแปดหมื่นบาทซ่อนอยู่ท้ายรถ
แล้วก็เอาเหล็กหนาเนี่ยที่ทำขึ้นมาเองเอาปิดทับไว้ทับไว้ทับไว้ทับไว้นะฮะ
เหล็กขนาดนี้แหละครับนะฮะจะตบตาเจ้าหน้าที่
จากการสอบสวนนายสุริยะเนี่ยนะครับให้การบอกว่าแอบขนกระท่อมมาจากมาเลนะครับ
ช่วงที่ขับรถเข้าไปส่งสินค้าไงเรื่องอะไรจะตีรถเปล่าเขาคงคิดแบบนั้น นะครับ อืม
ก็เลยขากลับก็เอากระท่อมมาด้วยเลยเอาใบกระท่อมมาเต็มเลยนะฮะ
จะเอาไปขายต่อคือหากเอาเข้ามาได้เนี่ยเขาบอกว่ามีเอเย่นมารอรับเลยนะที่หาดใหญ่
ตำรวจเราขยายผลดูหน่อยนะครับ เพราะ ว่าเขาเข้ามาแล้วเนี่ยกระจายต่อนักเสพ ครับ ค่ะ
ตำรวจอายัดตัวนายสุริยะแล้วแล้วก็เดี๋ยวอย่างที่ผมบอกครับจะขยายผลนะฮะ
ที่หาดใหญ่เนี่ยใครมารับและใครกระจายนะครับหาผู้ร่วมขบวนการครับ